แม่หญิงลีนะฮะแม่หญิงลีเนี่ยหลังจากที่ถูกโจมตีหนักเหมือนกันนะ
หลังจากเมืองทิพย์แตกแม่หญิงลีเขาก็บอกว่าเขาไม่สนใจ
เขาจะขายอาหารทะเลทางไลฟ์ทางอะไรต่างนานา แต่ก็ไม่วายแล้วครับ อ๋อ
มีคนเข้าไปโอ้โหแสดงความคิดเห็นที่ใช้คำหยาบคายด้วย
ทำให้แม่หญิงลีก็ปรี๊ดแตกอีกแล้วนะฮะ ตั้งแต่เปิดไลฟ์มาเมื่อวานก็แล้ว ไม่รู้กี่คอมเมนต์นะคะ ไม่รู้กี่คอมเมนต์แกอยู่ในขอบเขตกูจะไม่ว่าเลยถือว่าสนุกกัน แต่นี่มันเกินเลย ยังไม่ ให้มันด่า
โอ้โหช่วงหลังเนี่ยคือแม่หญิงลีก็จะปรี๊ดแตกบ่อยนะ

ไลฟ์ขายของเพราะว่ามันมีคอมเมนต์มาไงคุณ
ที่มันอาจจะบาดใจแทงใจแม่หญิงลีเขาเหมือนกันนะครับ
บูลลี่แม่หญิงลีอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ

ระหว่างไลฟ์เองก็ชักชวนให้แฟนคลับทักมาพูดคุย

แต่ว่าขายของไปได้ไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ
เจอสายโทรเข้ามาจากทางบ้านโทรเข้ามาด่าคุณ
ถ้อยคำหยาบคายทำเอาแม่หญิงลีปรี๊ดแตกหยุดขาย
แล้วก็นั่งด่ากลับถึงสิบนาทีนะครับ
แล้วก็แม่หญิงลีก็ระบายความในใจอยู่บ่อยครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้
บอกว่าที่ผ่านมามีคนมาบูลลี่บางครั้งก็เล่นแรงพูดแรงเกินไป
แต่เธอพยายามที่จะอดทนนะเพราะอยากตั้งใจทำมาหากินนะครับ

ใครที่ไม่ชอบถ้าจะเข้ามาด่าขอให้ออกไปจากไลฟ์

คอมเมนต์เขามาแสดงความเห็นใจแหละ
เพราะว่าคนที่รักแม่หญิงลีก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็แสดงความเข้าใจความรู้สึกของแม่หญิงลี
เช่นบางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็เกินไปจริงนะ
คนมาด่าให้เกียรติแม่หญิงลีบ้างให้เกียรติแกบ้าง
เอาพอหอมปากหอมคอก็พอจะได้
สู้นะแม่อย่าไปให้ฆ่ามัน
ขายของต่อนะเดี๋ยวลูกจะอุดหนุนนะครับ
แต่ก็มีหลายคนเข้ามาเตือนนะอยากให้แม่หญิงลีเนี่ย
ประโยคสุดท้ายเนี่ยคราวหลังต้องควบคุมอารมณ์นะแม่นะ
เขาด่ามาแม่ก็อย่าตอบแรงปล่อยไปบ้าง
เพราะทั้งหลายทั้งแหล่ผลมันจะเกิดขึ้นกับแม่เอง